เขาบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่แบบฮือฮากันข้ามประเทศมา
คุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของพี่เป๊กสัญชัย

คือตอนนี้พี่แกอยู่อเมริกามาสองเดือนแล้ว
มีข่าวว่าฉีดวัคซีนไปแล้วห้าเข็มพี่แจ๊ค

ก็เลยได้รับฉายาใหม่เป็นเป๊กห้าเข็มไปเลยนะคะ

ที่ไปฉีดเข็มที่ห้ามาเมื่อวานก่อน

บูสเตอร์เข็มห้าเอาแม่มทุกยี่ห้อ
จะตายไหมค่อยติดตาม

พอคนเห็นประโยคนี้ค่ะหลายคนก็ตกกระใจ

แถมบอกว่าทุกยี่ห้อจะอันตรายไหม
แล้วก็เลยมีผู้เชี่ยวชาญบางท่านค่ะ

ขอออกมาชี้แจงหน่อยเลยแล้วกันนะ

นี่ยืนอยู่หน้าจอทีวีนะคะ
ดูไทยรัฐทีวีแล้วแกบอกว่าดูสดด้วยนะ
พี่เป๊กเนี่ยชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชม

ตรวจภูมิปรากฏว่าภูมิค่อนข้างต่ำ

เนื่องจากพี่เป๊กเองเนี่ยมีปอดแค่ข้างเดียว

เพราะว่ากำลังจะเดินทางกลับเมืองไทย
พอเมืองไทยกำลังระบาดหนักเลยนะ

เรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้แหละคุณผู้ชมค่ะ

คุณหมอเป็นผู้แนะนำ

พี่เป๊กทิ้งท้ายแบบติดตลกไว้อีกนะคุณผู้ชม
บอกว่าถ้าตัวเองจะกลายพันธุ์ได้ตามที่คุณหมอบางท่านบอกก็ดีสิ
จะได้เป็นซุปเปอร์แมนไปขนโมเดอร์น่านะ

แถมตั้งฉายาให้ตัวเองหนึ่งกลุ่มด้วย
แฮชแท็กเป๊กห้าเข็ม

ถ้าหอบมาได้ก็มาฝากหนูหน่อยนะคะพี่เป๊ก
แซวเล่นแต่ว่าได้พูดคุยผ่านไลน์นะ